เร่งรัดคดีก็หลายครั้งก็ไม่ได้ผล
นั่นคือผมตั้งใจมาประท้วงการทำงานของอัยการสูงสุดโดยเฉพาะครับ
ความท้อเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะ
แต่ความกังวลมีไหมมีมากมีมาก
เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจเรารู้อยู่แก่ตัวเราเอง
ว่ามีความพยายามในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ตรงนี้คือความกังวลใจอย่างยิ่ง ว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
รู้รู้ว่าโดนแทรกแซงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราต้องจัดต่อ
เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไว้นะคะว่า
คดีนี้คุณพ่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้วในมุมของคุณพ่อนะคะ
คือไม่มีทางเลือกอื่นให้ทำอีกต่อไปแล้วเพราะว่ารอก็มองว่าตัวเองรอมานาน
แล้วถ้ารอมากกว่านี้หนึ่งอาจจะส่งผลต่อคดีว่าอายุความจะหมดไม่หมดนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคดีแต่ละคดีเนี่ยเวลาสู้กันสู้กันยาว
แล้วคดีนี้เนี่ยมีผู้ถูกกล่าวหาจำนวนมากนะคะในทางคดีอาญานะคะ
มีผู้ถูกกล่าวหาจำนวนมากเพราะฉะนั้น อาจจะหมดอายุความก่อน
ก็เลยเกรงว่าถ้าไม่ ไม่ทวงถามก็ไม่เหลือทางอะไรแล้ว
แล้วก็พูดแบบภาษาคนเป็นพ่อนะคะที่เรียนฟังสัมภาษณ์มาก็คือว่า
คือคุณพ่อก็ต้องทำให้โยโยลูกเสียชีวิตไปห้าปีแล้วเขารักกันมาก
พ่อเห็นลูกตอนที่ลมหายใจสุดท้ายเขาเห็นกันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็สัญญากันไว้ว่า
เขาก็จะทำเพื่อลูกของเขาอันนี้ก็คือหมดทางเลือกในความเป็นพ่ออีกเช่นกัน
เพราะฉะนั้นเลยตัดสินใจไปที่สำนักงานอายการสูงสุดนะคะเพื่อไปทวงถาม
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ปลายสัปดาห์ก่อนนู้นไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ปลายสัปดาห์ก่อนนู้นคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปทวง ถัดมาคือสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ก็มีการติดต่อจากทางอายการนะคะท่านก็บอกว่าขอเวลาประชุมกัน
ทราบเรื่องแล้วนะคะแล้วก็ทราบความร้อนใจของคุณพ่อผ่านสื่อ
แล้วก็จะติดต่อคุณพ่อกลับมานะคะแต่ว่าคือทางรายการเราก็เช็คตลอดนะคะ
ก็พยายามจะเช็คตลอดคุณพ่อตกลงว่าอายการท่านติดต่อมายังคะ
คุณพ่อเข้าไปหรือยังคะเจรจากันจบไหมก็สุดท้ายแล้วผ่านสัปดาห์ที่แล้วมา
จนถึงสัปดาห์นี้ตัดสินใจต้องไปแล้วก็จะเห็นภาพนี้นะคะ
ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวในลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นว่าไม่เคย แหมดิฉันก็ไม่กล้าจะบอกว่าไม่เคยเลยนะคะ
แต่ไม่คุ้นเลยหรืออาจจะไม่เคยจริงก็ได้ที่จะมีการทวงถามคดีผ่านสื่อนะคะ
ในขั้นตอนของอายการนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าทวงถามผ่านตำรวจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพักจังหวัดหรือภาคก็แล้วแต่อันนี้อาจจะคุ้นชินกันนะคะ
แต่อันนี้มาในขั้นตอนอายการเราก็เลยจะคุยกันว่าตกลงแล้วที่ไปคุยกัน
ท่านรับทราบอยู่แล้วว่ามีความร้อนใจแล้วท่านว่าอย่างไรบ้างวันนี้นะคะ
สองท่านจะคุยกันกับดิฉันค่ะเหมือนเดิมเลย
ท่านแรกนะคะก็คือคุณพ่อของน้องโยโยนะคะโยโยก็คือ
นักเรียนในร้อยตำรวจที่เสียชีวิตหนึ่งในสองนะคะจากการฝึกโดดร่มแล้วร่มไม่กลางนะคะ
คุณสาธรพุทธชัยยงนะคะคุณพ่อโยโยแล้วก็ทนายอนัญชัยชัยเดชทนายความของคดีนี้
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะคือที่ต้องที่ต้องร่ายยาว
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเรารบกวนคุณพ่อบ่อยจริงค่ะใช่ไหมคะ
เราก็โทรไปว่าคุณพ่อยังไงคะตกลงคุยกันยังไงคะ
ก็จะมีความรุนแรงในความรู้สึกอยู่เหมือนกันก็เลยเกรงว่าเอ๊ะถ้าคุยกันได้ดีง่ายน่าจะราบลื่น
สัปดาห์ที่แล้วคุณพ่อรออายการ
เมื่อวันศุกร์ก่อนที่มาออกรายการคุณจอมขวัญ นะครับ ผมก็โทรไปหาอัยการ ค่ะ
อายการบอกว่าท่านได้รับชมรายการ ของคุณจอมขวัญไปแล้ว
แล้วก็ ขอเวลา สามสี่ วัน นะฮะขอเวลา สามสี่ วัน
พอ ผมให้หนึ่งสัปดาห์เลย ผมโทรไปอีกศุกร์หนึ่ง
ปรากฏว่าคำตอบก็เหมือนเดิมคืออยู่ระหว่างดำเนินการอีกแล้ว
คำว่าระหว่างดำเนินการคุณพ่อได้ถามไหมคะว่า
มีอะไรเพิ่มเติมจากก่อนหน้าที่จะมาออกรายการรอบนั้นของเราไหมคะ

นั่นคือสาเหตุที่วันนี้ผมต้องไปร้องถึงอัยการสูงสุดด้วยตัวเอง ค่ะ
วันนี้คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยตอนไปนี่คุณพ่อได้ติดต่ออายการเจ้าของสำนวน
หรือประชาสัมพันธ์ของสำนักงานอายการหรือฝ่ายไหนเอาไว้ก่อนไหมคะ
ที่คุณพ่อจะเข้าไป เอ่อผมเข้าไปโดยที่ผมไม่ได้ประสานงานกับใครเลยนะฮะ
ผมไปด้วย เหตุผลสองประการก็คือหนึ่งไปยื่นเอกสาร ร้องขอความเป็นธรรม
ในการเร่งรัดคดี สอง อันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมไปถือป้ายประท้วง
การทำงานของอายการสูงสุดที่ทำงานล่าช้ามาก
ตกลงเราเข้าใจถูกต้องไหมคะคุณพ่อว่าขั้นตอนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อายการจริง
ไม่ใช่ว่าอายการส่งกลับไปให้ตำรวจสอบเพิ่มคือที่ฉันมักจะได้ยินอย่างนี้นะคะ
ตกลงตอนนี้อยู่ที่อายการจริงใช่ไหมคะ เอา เอาที่วันนี้ที่ทางท่าน โกศลวัฒน์
ที่เป็นรองโฆษกอายการสูงสุดนะฮะ กับท่านธลัม ซึ่งเป็นโฆษกอายการสูงสุด
สองท่านได้ชี้แจงกับผมว่า ท่านอัยการสูงสุดเนี่ย จะมีอายุราชการ
จนถึง สามสิบ กันยานี้ ซึ่งเหลือ สอง เดือนเต็มๆนะฮะ ท่านโฆษกกับรองโฆษกบอกกับผมว่า
ถ้าท่านอายการสูงสุด ไม่มีประเด็นใดเพิ่มเติม ก็อาจเป็นไปได้ที่จะ เสร็จ
แต่ถ้าท่านอายการสูงสุดมีประเด็นอะไรที่ยังติดขัด ยังอยากจะต้องการเพิ่มเติม
ก็ต้องให้ให้สอบใหม่ให้สอบใหม่อีก
ซึ่งถ้าเป็นกรณีหลังเนี่ย ยาวนานแน่นอน
แล้วขั้นตอนอย่างวันนี้ที่คุณพ่อไปเนี่ยนะคะหรือช่วงนี้ที่คุณพ่อทวงเนี่ย
คือแล้วตกลงเนี่ยท่านอ่านล่าสุดเมื่อไหร่ล่ะคะ
คือท่านท่านอ่านล่าสุดเมื่อไหร่เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะให้สอบเพิ่มหรือไม่เพิ่ม
ผมผมไม่ทราบจริงฮะ เขาถามเขาก็ไม่แจ้ง ค่ะ
อันนี้ต้องอยู่ที่ตัวท่านอายการสูงสุดหรืออยู่ที่อายการเจ้าของสำนวนที่รับมาทำคะ
อยู่ที่อัยการที่รับมาทำ แล้วก็เสนออัยการสูงสุด เพื่อชี้ขาด ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ขั้นชี้ขาดโดยอายการสูงสุดถูกต้องไหม ยังยังฮะยัง
ยังอยู่ที่อายการที่เป็นหน้าห้องของท่านอายการสูงสุด
ในขั้นตอนที่บอกเนี่ยนะคะบอกว่าถ้ามีให้สอบเพิ่มนะคะก็ต้องสอบเพิ่มอีก
แล้วก่อนจะมาถึงขั้นตอนตอนนี้ที่จะให้สอบเพิ่ม
ตกลงว่าเอกสารเนี่ยถึงที่สำนักงานอายการเนี่ยอย่างที่คุณพ่อว่าไหม
คือมกราคมสามสิบเอ็ดเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ตรงกันใช่ไหมคะ ครับ

แล้วจากสามสิบเอ็ดมกราคมหกหนึ่งจนถึงกระทั่งเราคุยกันสัปดาห์ก่อนนู้นเนี่ยนะคะ
อยู่ที่อายการอย่างเดียวอย่างที่อย่างที่คุณพ่อว่าไหม
หรือเขาส่งกลับไปกลับมาเพื่อสอบเพิ่มคะอยู่ที่
สำนวนนะฮะส่งจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด ไปยังอัยการสูงสุด ค่ะ
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมหกหนึ่ง
แล้ว ต่อมาแปดเดือน วันที่แปดสิงหาหกหนึ่ง
อายการได้ส่งไปให้ตำรวจที่สภชะอำสอบเพิ่ม
ผมก็ไปให้สอบปากคำเพิ่ม ตามที่ตำรวจเรียก
ตำรวจถามคำถามเดียว เพราะท่านบอกว่าอายการถามมาคำถามเดียว
ท่านก็เลยถามผมคำถามเดียวคำถามที่ว่าก็คือ
ได้รับเงิน ค่าขาดไร้อุปการะเท่าไหร่ คำถามเดียว
คำ กี่เดือนอะ คำ
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดส่งไปแล้วสามสิบเอ็ดมกราแปดสิงหา
อายการให้สอบเพิ่มให้ตำรวจสอบเพิ่ม
ประเด็นที่สอบเพิ่มคือถามผมคำถามเดียวว่า
ได้ค่าขาดไร้อุปการะเท่าไหร่

มันมีประโยชน์อะไร ฮะใน

ถ้าที่ฉันลองเอาทำความเข้าใจนะคุณพ่อก็ตามขั้นตอนแหละ

แต่ที่ฉันก็มีสามารถอธิบายแทนได้นะ
ทีนี้วันนี้คุณพ่อตกลงว่าตั้งแต่แปดสิงหาหก

ตำรวจตำรวจบอกว่าอายการท่านให้สอบเพิ่ม

พอคุณพ่อให้ปุ๊บเสร็จแล้วส่งกลับไปที่อายการอีกทีเมื่อไหร่คะ

ทีนี้พอตำรวจส่งกลับก็เท่ากับว่าก็ไปอยู่ตั้งแต่เกือบเกือบจะปลายปีที่แล้วเนาะ

พอตำรวจส่งกลับแล้วเนี่ยมันมีอะไรคืบหน้าในในขั้นตอนอายการบ้างไหมคะ
ผมโทรไปกี่ครั้งก็อยู่ระหว่างดำเนินการ
นี่คือสิ่งที่ผมเบื่อหน่ายมากกับคำตอบ
แม้กระทั่งวันนี้ถ้าจะให้พูดกันจริงนะฮะ
ก็ต้องถือว่าคำตอบเหมือนเดิมนะ
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการ
วันนี้ได้คุยกันยาวไหมคะคุณพ่อเนื้อหาที่คุย

ท่านผมก็ไปยื่นหนังสือ แล้วก็ยืนถือป้ายประท้วง
แล้วท่านก็เชิญผมเข้าไปในห้องท่านรองโฆษกท่านโกศลวัฒน์เนี่ย
ก็เชิญไปในห้องท่านโฆษก
ก็คุยกันว่าโดยสรุปแล้วก็คือถ้าอายการสูงสุด

ข้อติดใจอะไรเพิ่มเติม ก็อาจจะฟ้องทันในสมัยของท่าน

แต่ถ้าเกิดท่านอายการสูงสุดมีข้อสงสัยประเด็นสงสัย
ก็จะต้องสั่งให้สอบเพิ่ม ซึ่งกรณีนี้ผมหวั่นใจมาก ผมหวั่นใจมาก
เกรงว่าอายการสูงสุดอาจจะให้สอบเพิ่มอะไรนะฮะ
เหมือนกับครั้งที่แล้วให้สอบเพิ่มคำถามเดียวได้ได้เงินเท่าไหร่ เอ่อ
ท่านอธิบายไหมคะคุณพ่อว่าความยากของคดีที่ทำให้ที่ทำให้คุณพ่อรู้สึกได้ว่าช้าเนี่ย
ที่ทำให้รู้สึกได้ว่าช้าซึ่งจริงแล้วขั้นตอนอาจจะไม่ช้าก็ได้นะ
แต่เรารู้สึกว่าช้าเนี่ยท่านบอกไหมว่า มันไปติดอะไรคะ

ใช่ไหมคะทั้งบุคคลแล้วก็องค์กรใช่ไหมคะ

ทนายอนัญชัยค่ะ
เอาจริงเอาแบบ แฟร์นะคือจริงมันก็เยอะจริงป่ะคะ
คือมันก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณนี้หรืออาจจะมากกว่านี้ได้ป่ะคะสำนวนแบบนี้
คือ ความจริงแล้วเนี่ยผมได้เห็นคำให้การของ พยานเกือบทุกคนนะฮะ
ในคดีแพ่งที่เราได้รับความกรุณาจากตำรวจนะครับที่คัดมาให้เราเนี่ย ค่ะ
คือในสำนวนเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วล่ะครับว่าแต่ละคนให้การว่ายังไง
เพราะฉะนั้นสำนวนตรงนั้นก็ค่อนข้างชัดเจน
การที่สำนวนไปอยู่ที่อายการสูงสุดเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมาย
คือผมเองเนี่ย จบเนติบัณฑิต เท่าแต่ผมไม่ได้สอบผู้พิพากษาอัยการ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าพวกสายการก็มีวุฒิภาวะเท่าผม
ถ้าแต่ผมไม่ได้สอบแต่ผมเลือกที่จะเป็นทนายความ
เพราะฉะนั้นเพื่อนผมเนี่ยก็เป็นผู้พิพากษาอัยการเยอะ
ระดับอธิบดีรองอธิบดีหัวหน้าคณะเยอะทั้งผู้ว่าสายการ
ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้เนี่ยไม่แตกต่างกันหรอกครับ
ผมเป็นทนายความมาสามสิบห้าปีนะครับไอ้นี่ไม่ใช่ว่าจะยกตัวขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการของพนักงานสอบสวนกับพนักงานอายการเนี่ย
ในความคิดมุมมองของผมนะ ไม่ได้ว่าใครนะ
ควรที่จะมีการพัฒนาเหมือนกับศาลได้แล้วเพราะว่าศาลเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช้วิธีการพินาคดีต่อเนื่อง ตามนโยบายของท่านประธานศาลดีกา
แล้วกำหนดนัดเลยเอ้าหกเดือนคุณเอาไปเลย
คุณเตรียมพยานมาให้พร้อมเลย แล้วก็นัดติดเลย วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่
หรือถ้าเป็นคดีที่มีจำนวนผู้ต้องหาเยอะๆพยานเยอะๆอ้าววันอังคารวันพุธ
ทุกอังคารทุกพุธทุกสัปดาห์ บางทีถึง หกเจ็ด เดือน ผมมีนัดแล้วนะครับ
ซึ่งกระบวนการพวกนี้เราควรที่จะมีการพัฒนา
อย่างเช่นตอนนี้ บางคนไม่รู้นะครับว่าใน ในตำรวจเนี่ย
ก็คือว่าเจ็ดวันคุณต้องบอกกับผู้เสียหายนะ สามสิบวันคุณต้องบอกนะ
แล้วก็ถ้าถึงอายการคุณต้องบอกเป็นระยะระยะ นี่คือ เป็นหน้าที่เลยครับ เป็นหน้าที่ใช่ไหม
แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้ของท่านอดุลแสงสิงแก้วนะครับ
ส่วนขออายการเนี่ยไม่มีบอกตัวนี้ ว่าเออกี่วันกี่เดือนกี่ปี
เพราะฉะนั้นกระบวนการทำให้คดีล่าช้าเนี่ยมันอยู่แค่ต้นน้ำกับกลางน้ำ
คือระหว่างของตำรวจกับของอัยการ ส่วนศาลเนี่ย ปลายน้ำเนี่ยคนตัดสินคดีเนี่ยเร็วมาก
ถือว่าเร็วมากเลยฮะเพราะว่าศาลเดี๋ยวนี้เนี่ยกระบวนการเนี่ยนึกถึงความยุติธรรมเป็นใหญ่
ก็คือว่ากำหนดนัดเลยสามเดือนสี่เดือนกูไปเตรียมคดีมานะแล้วก็ปั๊บเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเอาคดีไปไว้เนี่ยแล้วเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของสำนวนเนี่ยต้องรู้อยู่แล้วว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่
และอย่างหนึ่งคดีที่เป็นที่สนใจของประชาชนนะครับคดีพวกนี้เนี่ยควรให้ความสนใจ
เพราะว่าเนื่องจากว่าคดีนี้เนี่ยมันเป็นคดีที่แบบว่า ให้ประโยชน์กับสังคมใน การทุจริตของเจ้าหน้าที่ในการ ปฏิบัติหน้าที่ จัดซื้อจัดจ้าง ติดตั้ง ค่ะ คือ
คือแหมจะว่าเสริมหรือแทรกไม่ทราบทนายทนายอนันต์ชัยนะคะคือก็เพราะคือจริงๆเราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะคะว่าถ้าดูจากคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยคือก็ไม่รู้ว่าที่ ที่ทำยากเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานของรัฐเข้าไปเกี่ยวเยอะหรือเปล่าด้วยนะ
ถูกต้อง คือคือไม่รู้ว่าควรจะเร็วหรือช้าไงดิฉันก็ไม่ทราบ คือผมบอกงี้ครับว่า คดีนี้เนี่ยถ้าเป็นตาสีตาสานะครับ ไม่มีทาง แต่บังเอิญว่าเป็นคุณสาธรนะครับ
คุณทองเป็นคนที่มีความรู้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ ท่านเนี่ยติดตามคดีทุกระยะทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์นะครับติดตามบ่อยๆจนกระทั่งว่า ไม่มีความรู้เบื่อเลย ครับ ตรงนี้แหละครับคือมันทำให้ความกดดันเนี่ยมันไปอยู่ที่ตำรวจอืม ความกดดันเนี่ยไปอยู่ที่อัยการค่ะ
คือมันมีอยู่ในสำนวนอยู่เยอะนะคะทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะว่าสังกัดหน่วยงานที่เป็นของรัฐนะคะ
แล้วก็อย่าลืมว่าในส่วนของสารปกครองเองเนี่ย
ก็มีคำสั่งเจ้าหน้าที่รัฐชดใช้เป็นเงินเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นถ้าคดีนี้ไม่ใช่คดีแค่อุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม
คือไม่ใช่คดีว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วเราก็เสียนักเรียนในร้อยตำรวจไปสองคน
ไม่ใช่คืออันนี้ถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตนะคะถูกกล่าวหาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสารปกครองหรือแม้กระทั่งในส่วนของศาลแพ่งก็แล้วแต่
หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในการสั่งฟ้องของคดีอาญา
มันมีหน่วยงานรัฐอยู่เยอะเจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยงานรัฐอยู่เยอะ
และคุณพ่อพูดชัดในวันนี้เลย ว่าการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม
ใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงการเช็คอะไรต่างคือคุณพ่อรู้ละเอียดมาก
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้า ฟังเสียงสนทนา
ฉันก็ไม่แน่ใจว่าคนที่สนทนากับคุณพ่อเป็นคนที่หวังดี
ตั้งใจให้ข้อมูลหลักฐานชี้เป้าพยานหรือ เอ๊ะตกลงมาด้วยตกลงมาด้วยสาเหตุใดนะคะ
เดี๋ยวลองดูข้อมูลแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวจะถามคุณพ่อลึกเข้าไปแล้วล่ะ
ว่าที่คุณพ่อเจอมาตลอดในช่วง สี่ห้า ปีเนี่ยตกลงทำไมทำให้ทำให้เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมถูกแทรกแซงแน่ๆสักครู่ค่ะ
ใช่ฮะใช่ ไม่สามารถ
จะมาช่วยเหลืออะไรได้นี่
และจริงๆไม่ได้อะไรหรอก

ครับ ก็คือว่า ข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยให้ ครับครับครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานถ้าเท่าที่ได้นะครับถ้าเป็นไปได้ผมส่งไปให้ ครับครับครับ
บทสนทนานี้เป็นเสียงคุณพ่อแน่ ๆค่ะ เอ่อเป็นเสียงผม
กับ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ ผมขอเรียนอย่างนี้นะฮะ
เมื่อศุกร์ที่แล้วที่เรามาร่วมกันออกรายการเนี่ย
เครื่องมือเราไม่มีสำนวนอยู่ในมือ ทำให้เราทำอะไรไม่ได้ ค่ะ
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในมือทั้งหมด
ผมมีเอกสารหลักฐานเนี่ยที่ท่านอนัญชัยไม่มีเนี่ย
ผมมีอยู่ในมือทั้งหมด แต่มันเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่หลักฐานนิตินัย
หมายความว่าไม่ใช่หลักฐานที่เราได้มาจากตำรวจ
ไม่ใช่หลักฐานที่ได้มาจากอายการนะฮะมันจึงไม่เป็นนิตินัย
มัน นำเสนอไปไม่ได้ แต่มันเป็นหลักฐานพฤตินัย
เนื่องจากมีชายคนหนึ่งโทรศัพท์มาหาผมนะครับ
ตามคลิปเสียงที่เมื่อกี้บอกเนี่ยบอกว่า แนะนำตัวว่าเขาชื่อแจ็คนะ
ชื่อแจ็คเอ่อผมถามว่าแจ็คไหนเขาบอกว่าเขาขอสงวนเอ่อไม่เปิดเผย
เพราะว่าเขาก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะให้ข้อมูลผม นะฮะ ค่ะ
แล้วสุดท้ายเมื่อกี้คลิปเสียง ถ้าฟังดีๆจะได้ยินว่า
คุณสาธรณ์ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหลักฐานเอกสารเนี่ย
ผมจะ ทยอยส่งให้นะฮะ แล้วคุณแจ็คเนี่ยก็ได้ส่ง เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ย
มาให้ผมจริง แต่ทีนี้เอกสารหลักฐานเนี่ย
มันไม่สามารถไปอ้างอิงในชั้นพนักงานสอบสวนก็ดี
หรืออายการก็ดีมันอ้างไม่ได้เพราะเราไม่ได้มาด้วยนิตินัย
เราได้มาโดยพฤตินัยนะฮะแต่ถามว่าผมเชื่อถือในหลักฐานเอกสารนั้นไหม
ผมเชื่อ เพราะว่าผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะฮะ เพราะอะไรคะ
ผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย เวลาหนังสือจากหน่วยงานใดก็ตามที่จะเข้ามาหาผมเนี่ย
ผมจะไม่ได้เห็นเป็นคนแรก ธุรการโรงเรียน หรือที่เราเรียกกันว่าเลขาผอโรงเรียนเนี่ย
จะเห็นก่อนนะพอธุรการโรงเรียนหรือเลขาผอเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ย
สิ่งแรกที่จะต้องทำหนึ่งคือสแตมป์ว่าเลขรับ ที่เท่าไหร่ วันเดือนปีที่รับ เวลาที่รับ
ธุรการทำหนึ่งและสองธุรการจะต้องอ่านหนังสือราชการนั้นจนหมด แล้วสรุปย่อให้ผู้อำนวยการ ค่ะ ค่ะ
แล้วถึงสามมาส่งให้ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการอย่างผมก็มาดูเหตุ
แล้วดูว่าเป็นงานของใคร ก็เกษียณต่อว่ามอบครูกอดำเนินการ ภายในระยะเวลาที่กำหนด
มันจะมี สี่ จุด หนึ่ง สแตมป์รับ สอง ธุรการเกษียณ สาม ผู้อำนวยการเกษียณนะสี่
ผู้รับมอบการสั่งงานเนี่ยลงลายมือชื่อรับทราบ เอกสารที่ส่งมาเนี่ยมีทั้งสี่อย่างเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมันเป็นเอกสารที่ด้วยประสบการณ์ของผมที่รับราชการมาสามสิบกว่าปีเนี่ยเอกสารนี้ของแท้แน่นอน เพียงแต่ วิธีที่เราได้มาเนี่ยเราได้มาจากคนที่ชื่อแจ็ค ส่งไปรษณีย์มาให้ ตามคลิปเสียงที่เขาบอกเราจึงไปอ้างอิงไม่ได้
คุณพ่อ เรียนถามคุณพ่อจะตอบแค่ไหนแล้วแต่เอา เอาเท่าที่ไม่กระทบกันแล้วกันนะคะแจ็คเป็นใครคะ ได้ครับครับครับ

เอาใหม่แจ็คเป็นคนของใครคะ

เคยมีครั้งหนึ่งนะฮะมี มีหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย อ่า โทรศัพท์มาหาผม
แล้วเผลอเอ่ยชื่อ นายแจ็คออกมา
ผมเลยทำให้ผมรู้เลยว่านายแจ็คเนี่ยเป็นคนของใคร
ซึ่งก็มีแค่สามกลุ่ม กองบินตำรวจ การบินไทย อุตสาหกรรมการบิน

ผมว่าเขามอบเอกสารให้ผมเนี่ย น่าจะให้ให้ให้เอกสารนั้นเป็นเครื่องมือ
ในการที่ให้ผมไปเล่นงาน

แล้วก็องค์กรเนี่ยแต่ว่าแบ่งได้ในสังกัดก็คืออุตสาหกรรมการบินกองบินตำรวจแล้วก็การบินไทย คุณพ่อหมายความว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเอ่อถ้าคุณแจ็คที่ถูกอ้างถึงเนี่ยนะคะเขาเป็นคนของใครในสามกลุ่มนี้ก็แล้วแต่ เขาส่งมาอาอาจจะมีพื้นฐานความหวังดีแหละ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ

เพื่อให้อีกสองกลุ่มเป็นผู้ถูกสงสัยมากกว่าเขาแทนอย่างนี้เหรอคะ?
ใช่ครับผมคิดอย่างนั้นนะครับ

เขาโทรมาหาผมห้าครั้ง
ครั้งละความยาวเป็นชั่วโมง

แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาของรายการ

จากคนที่ชื่อแจ็คแล้วมีคนอื่น

หรือติดต่อคุณพ่อแล้วได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์

ก็มีหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหา

แต่ด้วยวิธีการมาที่

จู่ๆบุกบุกมาถึงที่ทำงาน

เพราะไม่เคยเห็นเอกสารชิ้นนี้มาก่อน ค่ะ
คิดว่าเอกสารชิ้นนี้ถึงแม้ว่า

การสอบสวน ของพนักงานอัยการ
อายการไม่สามารถที่จะนำเสนอ

เราก็สามารถที่จะนำ
เอกสารชิ้นนี้หรือทั้งหมดเนี่ย

จะรับเป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่เนี่ย

ยังไงก็ตามเนี่ยตัวของ

มาถามค้านเพื่อเป็นประโยชน์ได้นะครับ

เทคนิคของทนายแล้วนะครับว่า

เรียกเอกสารนี้มาได้ยังไง
คือเอกสารเนี่ยถ้าคิดดูเนี่ย

ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยนะฮะซึ่ง

มีการแทรกแซงทางกระบวนการยุติธรรมเนี่ยฮะ

ทำลายหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มี

ที่ทนายอนัญชัยพูดถึงเรื่องแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม

ถึงตั้งใจจะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมา
แล้วให้รายละเอียดด้วยเอาในข่าวเนี่ย

ก็ในเมื่อมีคนในกระบวนการยุติธรรม

มีผู้ถูกกล่าวหารายหนึ่งเนี่ยประสาน

ให้ท่านเนี่ยโทรมาหาผม

กระบวนการยุติธรรมมันไม่ยุติธรรมแล้ว

หรือพูดคุยกันยังไงเจรจากันแบบไหนคะ

เขาโทรมาบอกว่า

เพราะว่าผู้ใหญ่ท่านเนี่ยเป็นเพื่อนกับ

คือขั้นตอนที่คุณพ่อว่าเนี่ย
คือคนที่คุณพ่อพูดถึงว่า

แทรกแซงในชั้นตำรวจแทรกแซงในชั้นอายการคะ

คือในฐานะที่เราอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยครับ

กลางน้ำปลายน้ำเนี่ยนะครับ

กระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนเนี่ย

ซึ่งประชาชนชาวบ้านเนี่ย

คืออายการกับตำรวจเนี่ย

นะครับ พอเป็นกระบวนการพวกนี้
ในการขอมาเนี่ยนะฮะ

ระบบพักพวกเพื่อนฝูงเนี่ย

ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกใช่ไหมครับ

ผมพูดได้เลยนะครับว่าความยุติธรรมเนี่ย

คุณก็จะไม่ได้ความยุติธรรม
คนที่พยายามแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมอะค่ะคุณพ่อ

ที่ติดต่อมาหาคุณพ่อผ่านผู้ชายชื่อแจ็คไหม เอ่อ ถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะ ใช่ครับ ครับ

ถ้าเขาพยายามจะทำอย่างที่คุณพ่อเชื่อจริงเนี่ย

ต่อระยะเวลาที่เกิดขึ้น

ส่งผลต่อระยะเวลา

ก็ผมบอกไงครับว่าคุณเป็นคนของใคร

ได้ทราบไหมว่ามีอะไรแบบนี้

ร้องขอความเป็นธรรมไปตั้งนานแล้วฮะ ครับ

ในในหนังสือ ร้อง ครับ ว่ามี กระบวนการแทรกแซงเนี่ย ตั้งแต่ครั้งแรก
ขอความเป็นธรรมต่ออายการสูงสุดเนี่ย

มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม

ผมเรียนให้อายการสูงสุดทราบหมดแล้ว

รายการคุณจอมขวัญบอกถามตรงๆ
ถ้าผมตอบไม่ตรงเดี๋ยวก็จะ

ที่ปลอดภัยคุณพ่อนะคะ ก็ทุกวันนี้ผมก็ไม่ปลอดภัยอยู่
แล้วนะฮะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่าผู้ถูกกล่าวหาบางราย
เนี่ย แทรกแซงทั้งตำรวจ และแทรกแซงทั้งอัยการ ผมไม่ได้
กล่าวหานะเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเอาเองนะฮะ ผู้ถูกกล่าวหา
บางรายเนี่ยแทรกแซงทั้งตำรวจและแทรกแซงทั้งอายการ
แทรกแซงตำรวจไปแทรกแซงที่ใคร ไปแทรกแซงที่ท่าน
พลตำรวจตรีสมเกียรติแสงสินสร รองผู้บัญชาการตำรวจภู
ธรภาคเจ็ดนะฮะ ท่านผมไปติดตามคดีกับท่านที่ตำรวจ
ภูธรภาคเจ็ด ท่านเป็นคนพูดกับผมเองเลยว่า เนี่ยพูด
ถูกกล่าวหาอะไรเนี่ยมาพบท่าน นะแต่ท่านไม่ตอบสนอง
เพราะฉะนั้นแทรกแซงตำรวจไม่เข้า จบนะ ที่เหลือ
เล่าแค่นี้ใช่ไหมคะ จะเล่าแค่นี้ฮะแทรกแซงตำรวจ
แต่ว่าทางตำรวจไม่ตอบสนอง เดี๋ยวพักกันสักครู่
ค่ะรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะท่านโกศลวัฒน์
รองโฆษกคะที่ฉันถามแบบนี้ก่อนตกลงแล้วเนี่ยนะคะ
จากการที่ตำรวจนะคะส่งสำนวนไปให้อายการสูงสุดเนี่ยนะคะ
สามสิบเอ็ดมกราคมปีที่แล้วคือหกหนึ่งแล้วก็อายการเนี่ยส่งกลับมาให้ตำรวจสอบเพิ่มเนี่ยนะคะ
แปด สิงหาคมปีหกหนึ่งจากนั้นสำนวนเนี่ยนะคะถูกส่งจากตำรวจกลับถึงมืออัยการสูงสุดเนี่ยนะคะ
วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรคะท่าน เอ่อ วันที่คงต้องไปขอตรวจในสำนวนนะครับ ค่ะ
แต่ว่าในในรายละเอียดของการทำงานนั้นเนี่ยกระบวนการสำนวนชี้ขาดความเห็นแย้งที่เข้าสู่สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ
ก็จะมีสำนักงานคดีชี้ขาดความเห็นแย้งเป็นผู้รับผิดชอบ
นะครับจะมีเจ้าของสำนวนทำงาน เจ้าของสำนวนที่ทำงานแล้วเนี่ยจะต้องเสนอสำนวนให้อัยการพิเศษ
ฝ่ายชี้ขาดความเห็นแย้งนะครับ เมื่ออัยการพิเศษฝ่ายชี้ขาดความเห็นแย้ง
ดูตรวจสำนวนเรียบร้อยแล้วจะต้องเสนอรองอธิบดี เสนออธิบดี
ครับจากอธิบดีก็จะเสนอไปที่รองอายการสูงสุดที่ดูงานเกี่ยวกับเรื่องการชี้ขาดความเห็นแย้งครับ
แล้วจากอธิบดีจากรองสุดที่ดูแลการชี้ขาดความเห็นแย้ง
นั้นก็จะไปสู่ห้องท่านอัยการสูงสุดนะครับ ห้องท่านอัยการสูงสุดก็จะมีคณะทำงานอยู่คณะหนึ่ง ค่ะงั้น
ที่จะคอยช่วยตรวจสอบกันกองสำนวนดูให้รอบคอบที่สุด จะอยู่ประจำที่ห้องท่านนะครับ
ท่านรองค่ะคือเอาอย่างนี้ค่ะงั้นไม่เป็นไรเรียนถามเอาปัจจุบันก็ได้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยที่ต้องรอเนี่ยคือรออายการเจ้าของสำนวน ขมวด
แล้วก็ส่งไปให้สำนักงานให้อัยการสูงสุดหรือว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าของสำนวนทำเสร็จแล้ว
แล้วอยู่ในขั้นของอายการสูงสุดคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องท่านอายการสูงสุดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นก็เหลือคนคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใช่ไหมคะว่าจะสอบเพิ่มไหม
หรือว่าส่งฟ้องได้เลยเหลือคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ที่ที่เขาดูกันมาแล้วตามลำดับชั้นที่ผมได้เรียนให้ทราบเนี่ยครับวันนี้สำนวนอยู่ที่ห้องท่านอัยการสูงสุดแล้วนะครับ
คณะทำงานที่ห้องท่านที่สุดกำลังดูให้อยู่นะครับแล้วก็ดูเสร็จแล้วนะครับ
เขาก็จะทำความเห็นเพื่อนำกราบเรียนชันสูตรเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ทุกวันนี้คดีชี้ขาดความเห็นแย้งท่านในสุดอ่านด้วยตัวท่านเองหมดนะครับ ค่ะ

ท่านรู้เรื่องคดีนี้ใช่ไหมคะที่เป็นข่าว
ก่อนที่ท่านจะเกษียณในอีกเดือนสองเดือนนี้ค่ะ

ท่านบอกไหมคะท่านบอกทีมโฆษกไหมคะว่าตอนนี้อ่านถึงไหนแล้วหรือว่า
คดีนี้ไปถึงไหนแล้วต้องสอบเพิ่มไหมท่านมีบอกไหมคะหลังจากที่เป็นข่าวช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ค่ะ

แต่ว่างานชี้ขาดความเห็นแย้งเนี่ยทั่วประเทศจะเข้ามาอยู่ที่ห้องท่านอายการสูงสุดนะครับ

จะมีประมาณมากพอสมควรที่ท่านนั่งอ่านอยู่ในแต่ละวันนะครับ

ทุกเรื่องท่านดูด้วยตัวท่านเองนะครับ ค่ะ

เวลาก็คงคงคงจะคือจะตอบแทนลักษณะยืนยันนะคงลำบากนะครับ

เรื่องเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับคณะทำงานก็พยายามเร่งรัดกันอยู่แล้วนะครับ

คือดิฉันไม่ได้หมายความว่าคดีที่เป็นข่าวจะต้องไปแทรกคิวคนอื่นไม่ใช่นะคะ

มีการคำนึงถึงว่าคดีไหน
คือเหมือนกับคิดเผื่อค่ะคดีไหนเนี่ยใกล้จะ หมดอายุความ
หรืออาจจะลำบากแน่กว่าจะสู้คดีกัน
คือมีคิดถึงเรื่องคำนึงเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับเพราะว่าโดยปกติแล้วสำนวนที่เข้ามาห้องท่านอายสุดเนี่ยนะครับ
เขาจะเขียนเอาไว้เลยว่าขาดอายุความเมื่อไหร่

การขาดอายุความเนี่ยนะครับถือเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านรู้สึกกำชับให้ระมัดระวังอยู่แล้วครับ

ส่วนสำนวนที่เข้ามาก็จะมีลำดับงานที่เข้ามานะครับ

เรียนพอจะทราบพอจะทราบแล้วว่าก็คือให้ดูอย่างน้อยเนี่ย
ถ้าภายในอายการสูงสุดท่านนี้ก่อนเกษียณเนี่ยนะคะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องส่งต่อเป็นท่านใหม่เข้ามารับหน้าที่แทน

คือจริงมันเป็นข่าวอยู่แล้วนะคะท่านโกศลวัฒน์
แล้วก็มีการทำหนังสือเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างเป็นทางการ
ตกลงอายการเนี่ยถูกแทรกแซงจริงหรือเปล่าคะ

อย่างไรจะถือว่าเป็นการแทรกแซงนะครับ
เพียงแต่ว่าการที่จะมาบอกกล่าว
การที่จะมาขอติดต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ผมว่ามีเป็นเรื่องปกติ
เพียงแต่ผมเชื่อมั่นว่า
คำพูดของคนไม่สามารถมาจูงใจอายการได้หรอกครับ
ใครอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับ
บางครั้งเราก็ต้องรับฟัง
เพราะว่าอย่างอย่างในส่วนงานเนี่ย
ใครเข้ามาเรายินดีพบหมดนะครับ

ผู้เสียหายก็มาร้องผู้ต้องหาก็มาร้อง

แต่เราจะเชื่อตามพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนเท่านั้น ค่ะ
เราจะไม่เอาเรื่องนอกสำนวนมาพิจารณาหรอกนะครับ
ไม่แน่ใจว่ามีลำดับการแบ่งงานของอายการ

ว่ามีจริงหรือไม่ ที่ ผู้ที่ถูกกล่าวหา ในคดีนี้
พยายามติดต่ออายการขั้นตอนใดก็แล้วแต่
อาจจะทำให้คดีช้าทำให้ตัวเองเบาลง
หรือทำให้ตัวเองไม่เกี่ยวข้องมีไหมคะ?
สำหรับตัวผมแล้วไม่มีนะครับ
แต่สำหรับคนอื่นผมคงไม่สามารถตอบแทนคนอื่นได้

วันนี้ที่ผมได้คุยกับคณะทำงานที่ห้องท่านอายการสูงสุดนะครับ
เขาบอกว่าเขาจะสั่งทุกอย่างไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
แล้วก็ไม่รับฟังเรื่องจากใครทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าเราเห็นใจคุณพ่อนะครับ
จริงคุณพ่อเนี่ยพบกับผมตั้งแต่น่าจะหลายปีมาแล้วนะครับ
แล้วผมก็ทราบอายการทุกคนก็มีลูกเหมือนกัน

ไม่ใช่ว่าเรื่องที่เราจะต้องมานำให้กระบวนการยุติธรรมมันเสียไป
ทุกอย่าง มันขอให้มั่นใจครับว่าไม่ว่าท่านจะชี้ขาดความเห็นออกมาอย่างไร เข้าใจค่ะ
เราจะมีคำตอบเป็นรายลักษณอักษรที่จะอธิบายนะครับได้ชัดเจนนะฮะ

ค่ะท่านท่านค่ะอันนี้ดิฉันเอาเอาคดีนี้ทิ้งไปก่อนนะคะเอาคดีนี้ทิ้งไปก่อนดิฉันขอความรู้วิธีปฏิบัตินะคะ
ว่าเวลาที่มีผู้ถูกกล่าวหาในคดีใดสักคดีหนึ่ง

คือมันต้องตรวจสอบกันขนาดว่า
อายการที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนในทุกลำดับชั้นเนี่ย
เป็นเพื่อนรู้จักเป็นญาติ
หรือมีความใกล้ชิดกับผู้ถูกเก่าหาในคดีนั้นที่เขาจะทำหรือเปล่า

จะมีการก้าวไก่แทรกแซงนะครับ
ลี่ยนอายการผู้รับผิดชอบสำนวนก็เคยสั่งเปลี่ยนกันมาแล้วนะครับ
คดีนี้เคยมีไหมคะคดีนี้คุณพ่อเคยไประบุ
แล้วก็มีการขอความเป็นธรรมขอเปลี่ยน
คือมีไหมคะท่านขั้นตอนนี้ที่ผ่านมา
คุณพ่อเคยบอกว่ามีการแทรกแซงนะครับ
ยื่นคำร้องเข้ามาซึ่งเราจับตาดูมาตลอดนะครับ
ว่าถ้ามีการแทรกแซงหรือบิดเบือนหรือทำอะไรก็ตาม

ท่านไหนในขั้นตอนไหนไหมคะท่านโกศลวัฒน์
น่าจะไม่มีครับเพราะว่าเขาทำกันตามลำดับ
อายการที่ทำเรื่องนี้เยอะมากนะครับ

ถามผ่านดิฉันแล้วกันนะคะคุณพ่อค่ะเชิญค่ะ
คดีนี้เคยมีการเปลี่ยนแปลงอัยการ เอ่ออัยการจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ทำคดีลูกชายผม แล้วก็ โทรศัพท์มาหาผม
ผมก็ไปร้องเรียน พอไปร้องเรียนแล้วก็เปลี่ยนจากอัยการท่านเนี่ย
เป็นอายการคณะ คดีนี้เคยมีการเปลี่ยนอายการแล้วครับ
ผมยืนยันฮะ อันนี้ไม่ทราบว่าส่วนกลาง จังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อครับชั้นที่ที่จังหวัดนะครับ
แต่ว่าในส่วนกลางที่กรุงเทพเนี่ยไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
แต่แต่ว่าในในขั้นตอนอื่นเคยมีเหรอคะท่าน ในที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับน่าจะเป็นชั้นที่จังหวัดทางเพชรบุรีนะครับ
แต่ในส่วนกลางที่กรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ส่งสำนวนเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ย
ยังไม่เคยเปลี่ยนตัวพนักงานอายการที่ดูเป็นลำดับชั้นขึ้นมานะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรียนถามอย่างที่ถามเมื่อสักครู่นี้ว่าคือไม่ว่าจะเกี่ยวข้องส่วนใดๆก็แล้วแต่ลำดับชั้นใดๆก็แล้วแต่ที่อัยการเกี่ยวข้อง
ถ้าถามว่าเคยมีไหมก็คือเคยมีแต่ว่าเป็นไม่ใช่ส่วนกลางแต่ว่าเคยมีที่ส่วนของจังหวัดอย่างนั้นเหรอคะ
ครับ ก็ตามที่ที่คุณพ่อได้บอกนะครับว่าคุณพ่อไปร้องเห็นไหมครับอายการเขาก็รับฟังและที่จังหวัดเพชรบุรีเขาก็เปลี่ยนให้
นะครับถ้าเป็นอย่างที่คุณพ่อบอกนะแต่ว่าส่วนที่ผมที่อยู่กรุงเทพเนี่ย
เท่าที่เราตามดูสำนวนตั้งแต่สำนวนมากรุงเทพเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนตัวครับ
ค่ะท่านโกศลวัฒน์คะเรียนขออภัยคือจริงๆต้องตัดจังหวะทั้งคุณพ่อแล้วก็ทนายอนันต์ชัยด้วยหมดเวลา
แต่เดี๋ยวขออนุญาตตามคดีนี้จากท่านต่อด้วยนะคะท่าน
ยินดีครับ ขอบคุณท่านโกศลวัฒน์ค่ะ

อย่างนี้ค่ะคุณพ่อเดี๋ยวเราตามคดีนี้ต่ออยู่แล้วตามคดีนี้ต่ออยู่แล้วแล้วประเด็นมันถูกเปิดมาแบบนี้นะคะ
ตามกันต่อว่าตกลงแล้วขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นแบบไหนตกลง